จะพาไปที่ลำพูนค่ะ ไปดูจุดที่เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งจุด
ก็คือสะพานทาชมพูนั่นเอง แล้วก็สถานีทาชมพูที่รถไฟเนี่ยวิ่งผ่าน
แต่ปรากฏว่าตอนที่รถไฟวิ่งผ่านเนี่ยนะคะโอ้โหตกใจเลย
มีคนเมามานอนอยู่ข้างรางรถไฟ
สังเกตดูนะคะเขาเผยแพร่คลิปนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
เห็นไหมนี่คือรถไฟขนส่งสินค้าก็แล่นตามปกติค่ะ
แล้วพอผ่านสะพานนี้เป็นสะพานที่เรียกว่าสะพานขาวทาชมพู
หรือว่าสะพานทาชมพูที่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
แล้วดูนะรถไฟผ่านไปไม่เท่าไหร่อะค่ะก็ต้องจอดฉุกเฉิน
ตรงที่เราวงกลมไว้คืออะไรคะนั่นน่ะมีผู้ชายคนนึง
คือเขามานอนอยู่อะค่ะเป็นลักษณะผู้ชายมืนเมาอะ
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยนะต้องรีบเลย
พยุงผู้ชายคนนี้ให้ออกจากรางไป แล้วรถไฟถึงจะแล่นต่อไปได้
ทีนี้พอคลิปนี้แชร์ออกไปนะคนใช้ เฟซบุ๊ก เขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะเลย
ในข้อความที่เขาแชร์เนี่ยเขาเขียนแบบนี้ค่ะ
กรรมเนี่ยคนเมานอนริมทางรถไฟ
ขบวนรถขนส่งปูนเบรกฉุกเฉินจนหยุดสนิท
พนักงานขับรถลงมาดูโชคดีไม่เป็นอะไร
สะพานทาชมพูเดิมทีเป็นสะพานอยู่กลางที่โล่ง
ตีนดอยขุนตาล ทุกวันนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมาสร้าง
เพื่อชมรถไฟข้ามสะพาน บ่อยครั้งที่คนเหล่านี้ชอบมานั่งเล่น
นอนมายืนกลางทางรถไฟถ่ายภาพแม้กระทั่งตอนรถไฟมาอันตราย
มันไม่ใช่ขบวนรถท่องเที่ยวแบบสะพานข้ามแม่น้ำแควที่กาญจนบุรีนะครับ
เนี่ยคุณผู้ชมทีนี้พอเห็นคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงไปเลย
ไปตรวจสอบสะพานขาวทาชมพูเนี่ยเป็นสะพานเดียวกันกับในคลิปนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยนำป้ายไปติดเอาไว้เลย นอกจากเห็นป้ายระวังรถไฟแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เป็นการติดป้ายห้ามถ่ายรูป
แต่นี่เห็นไหมอันตรายห้ามถ่ายรูปบนรางรถไฟ
แล้วตอนที่ทีมข่าวไปดูเนี่ยนะอันนี้ทีมข่าวเราก็ไม่ได้ถ่ายบนรางนะคะ

แต่ก็สังเกตดูไงว่าก็ยังมีนักท่องเที่ยวนะ
มาถ่ายรูปบนรางรถไฟอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจุดตรงนี้ นักข่าวเขาก็บอกมาว่า
จริงมีจุดให้ถ่ายรูปหลายแห่งเลย
ไม่ต้องไปตรงกลางรางรถไฟก็ได้
แต่พอทีมข่าวนำคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลคลิปนี้
ให้ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นดู
คือชาวบ้านก็ขมวดคิ้วนิดนึงนะ
เพราะว่ายังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นคลิปใหม่
หรือว่าจริงมันคือคลิปเก่าอยู่แล้วที่เอามาโพสต์
อย่างคนนี้ค่ะเขาขายของอยู่บริเวณนั้นก็คือ
คุณป้านิ่มขำคมอายุหกสิบปี
ก็บอกว่าเนี่ยนะป้าเนี่ยขายของบริเวณนี้มาป้าเตือนตลอดแหละ
นักท่องเที่ยวที่มาซื้อของจากป้าเนี่ย
เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่มายืนประจำ
แต่ป้าก็เข้าใจว่าคนที่มาเที่ยวที่นี่

แต่ป้าก็บอกระวังนะหนูมันอันตราย
เดี๋ยวรถไฟมาวิ่งเร็วแล้วเดี๋ยวมันเบรกไม่ทัน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมสะพานขาวทาชมพู

คือแต่ละพื้นที่มันมีข้อจำกัด

คุณนี่คือความท้าทายที่คุณต้องไปหามุมค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่ารถไฟมันจะมาตอนไหนเหมือนกันนะ

ไม่ใช่ท้าทายคือไปยืนอยู่ กลางราง รถไฟแล้วก็ไม่ใช่ยืนตรงกลาง
ท้าทายคุณในการถ่ายรูปด้วยกันไปหามุม

หรือว่าที่มันดูหลอกตาประหนึ่งว่า
เป็นรางรถไฟยาวแต่อย่าไปยืนตรงกลาง
เมื่อสักครู่เห็นไหมคะที่เขาบอกว่าเบรกฉุกเฉินใช่ไหม ค่ะ

คือมันต้องใช้เวลาไม่ใช่มันไม่เหมือนกับรถที่แบบเบรก

หนึ่งรูปไม่รู้กี่ไลค์แหละ

อันนี้ก็เตือนด้วยสำหรับใครที่เมาไม้แบบนี้นะคะคุณผู้ชม